พบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ

ประเทศไทยของเรายังไม่มีฝนตกลงมาอย่างได้น้ำได้เนื้อ
จนสามารถเติมเต็มน้ำในเขื่อนได้นะคะ
นอกจากนี้เดือนหน้ายังมีแนวโน้มที่ร่องฝนจะพาดผ่าน
กลางของประเทศไทยทำให้ฝนลดน้อยลงด้วย
ในระยะนี้นะคะภาคเหนือจะมีฝนมากกว่าภาคอื่นถึงร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่
ส่วนภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้นะคะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่
คลื่นลมไม่สูงมากค่ะ หนึ่งถึงสอง เมตร อุณหภูมิไม่ร้อนมากค่ะ ประมาณ สามสิบหก องศา
ขณะที่คนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลยังต้องพกร่มต่อไปทั้งสัปดาห์ค่ะ
มีฝนฟ้าขนองร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ไม่ใช่แค่ประเทศลาวเท่านั้นที่ต้องเผชิญกับตั๊กกะแตนบุกสวนนะคะ
ประเทศจีนก็เช่นเดียวกันค่ะที่มณฑลยูนานตั๊กกะแตนได้เข้าบุกไร่ข้าวโพดนะคะ
ถือเป็นตั๊กแตนบุกจีนครั้งใหญ่ที่สุดในรอบ สิบ ปีค่ะ และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ